คุณผู้ชมค่ะทุกวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะช่วงสำคัญของเราเลยนะคะ
กับสบายดีหรือเปล่าคุณสบายดีไหมคะ สบายดีค่ะ
แต่ยังมีหลายคนที่อยากจะรู้ว่ายังสบายดีไหม
ใช่คุณสาวนสายสบายดีหรือเปล่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง

ค่ะ สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา
สวัสดีค่ะ สบายดีหรือเปล่าคะวันนี้แจ๊กกะลีนจะพามาเจอดาราที่หลายคนคิดถึงค่ะ
เขาอยู่ที่นี่ค่ะคุณผู้ชมและจะพามาดูนะคะว่าเขาคือใคร
แผ่นแปดนี่เลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
วรรณสาทองวิเศษนั่นเองนะคะ ก็นางร้ายในดวงใจของใครหลายคน
เล่นละครมาแล้วมาแล้วประมาณ หนึ่งพัน เรื่อง หนึ่งพัน เรื่องค่ะ

นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมาพูดคุยกันให้หายคิดถึงแต่ว่าตอนนี้เลือกทองก่อนดีกว่า
ลือกเลยค่ะตอนนี้ อ้าวคนขายทองก็น่าจะดี

ต้องบอกนะคะว่ายุคนึงเนี่ยถ้าพูดถึง

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะนอกจากจะแซ่บแล้วนะคะข่าวเธอเยอะมาก
ถามจริงค่ะคิดถึงงานละครไหมคะแบบว่าโอ้โห
ตั้งแต่เข้าวงการ จนถึงวันนี้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ปี ค่ะ อืม

ตอนที่เราใช้ชีวิตคุกคลีอยู่กองถ่ายตอนนั้นเป็นไงบ้างคะ?
สนุกสนานมากแล้วก็แบบคุณแม่เนี่ย
เป็นผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะคะไม่ได้จ้างใครเลย
คุณแม่ดูแลคุณแม่ก็ให้วิ่งวันหนึ่งก็สองเรื่องก็แบบค่อนข้างเหนื่อย
พอหลังจากนั้นก็ประมาณสักสี่ห้าปีเนี่ยเป็นช่วงแบบสนุกมากเลย
ถือว่ายุคนั้นนะคะถ้าเบอร์ต้นเนี่ยต้องนึกถึงวรรณสารเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะที่เขาให้อยู่แบบโอ้โหอยู่ท็อปแรงอะ
โอ้ต้องขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณ
จริงเราต้องบอกขอบพระคุณสื่อนะคะ
สื่อพี่นักข่าวทุกคนแฟนละครทุกคน
ที่ชื่นชอบแล้วก็รักในตัวของวรรณสาวทองวิเศษที่ไปอยู่ในในทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ในส่วนหนึ่งบทบาทหนึ่งคือเราเป็นคุณแม่ด้วย ใช่
น้องเซเนเป็นไงบ้างคะสิบสองขวบเนี่ยลูกชาย

แต่เฮี้ยวในที่นี้หมายถึงว่าเขาเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาจัดการตัวเองตรงนี้ได้ตรงนี้ได้
อย่างที่รู้กันว่าเขาเป็นเด็กค่อนข้างพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีในเรื่องของยาที่เข้ามาช่วยควบคุมนิดนึง
เวลากินยาก็จะเป็นเด็กเรียบร้อยน่ารัก
ถามน้องไหมว่าอยากเป็นอะไรโตขึ้นอยากรู้
ฝังชิปไปให้แล้ว คือเขาเป็นเด็กชอบเล่นเกม ว่า
แล้วสาก็กลัวว่าคือทุกคนชอบบอกว่าเฮ้ยเวลาลูกติดเกมระวังนะ
แบบขู่เราต่างนานาอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไปขู่ลูกบ้าง
บอกเล่นเกมคนอื่นทำไม ทำไมไม่สร้างเกมเอง
อันนี้คืออยากให้ลูกเป็นโปรแกรมเมอร์เกี่ยวกับ เกมเลย ใช่ ใช่

ใช่เวลาไปถามเขาเนี่ยเขาก็จะตอบว่าผมอยากเป็นโปรแกรมเมอร์
มาถึงตรงนี้เส้นทางในวงการบันเทิงกี่ปีแล้วคะ

ปีต้องถามว่าสบายดีหรือเปล่าคะตอนนี้
สบายดีนะไม่ป่วยค่ะ

ต้องถามชีวิตประจำวันเนี่ย ปัจจุบันตอนนี้ทำอะไรบ้างคะหน้าที่ ภารกิจ ค่ะ ค่ะ ก็หน้าที่ภารกิจ
นะคะ อันแรกเลยเนี่ยก็คงขาดไม่ได้ก็คือละคร ก็ยังถ่ายละครอยู่ที่ยังนั่งอยู่ณ
นี่เลยคุณผู้ชมเก๋มากนะคะ เรา จะสัมภาษณ์อยู่ที่ร้านทองค่ะ อยู่ที่
จริงแล้วมีนายห้าง น่ารัก

คุณอาร์ตค่ะ แล้วก็คุณนิกค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณวรรณสามากเลยนะคะ น้องสาของเรา ที่อุตส่าห์ให้เกียรติกับสบายดีหรือเปล่าค่ะ ได้เลยค่ะ
และเราก็มีของที่ระลึกจากไทยรัฐค่ะนี่พรีเมียม มาก อุ้ย
พวกเราเรามีกระเป๋าขนทองแล้ว
โอ้ยน่ารักมากเลย อะ น่ารักมาก ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ น่า รักให้เลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณวรรณสาธารณ์วิเศษและร้านของของสละตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ในการที่เรามีใจรักในการเล่นละคร เราจะต้องเล่นได้ทุกบท สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้
สบายดีหรือเปล่าติดตามได้ทุกวันอาทิตย์นะคะห้ามพลาดจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็คุณสายเนี่ยเขาก็หุ้นกับแฟนเขาเนาะเพื่อทำร้านทองนะคะ
เจริญรุ่งเรืองนะคะอวยพรเลย ค่ะ